วันนี้ถือว่ามีข่าวใหญ่ในแวดวงบันเทิงจีนเลยนะคะ
เรื่องของนักแสดงสาวฟ่านปิงปิง
ซึ่งเธอก็หายตัวไปนานหลายเดือน
โดยมีกระแสออกมาว่าเธอนั้นมีการหลบเลี่ยงภาษี

ล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้

ฟ่านปิงปิงนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่าย
เลี่ยงภาษีเป็นเงินกว่า สี่พัน ล้านบาท
หลายฝ่ายเขาก็มองกันว่าชะตากรรมของฟ่านปิงปิงครั้งนี้

ส่งสัญญาณเตือนไปยังนักแสดงคนอื่น
คิดจะเลี่ยงภาษีเหมือนกันค่ะ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้กันค่ะ
นี่คือตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Air Strike
เป็นเรื่องราวที่มีแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง

ที่ทำหน้าที่ปกป้องยุทธโปรกรณ์ของกองทัพ
ไม่ให้ถูกโจมตีจากกองทัพญี่ปุ่น
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
แต่นอกจากการเป็นภาพยนตร์ที่ฉายภาพประวัติศาสตร์

หนังเรื่องนี้ยังได้รับความสนใจ
ด้วยความเป็นไปได้ว่านี่อาจเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ที่จะปรากฏภาพของฟ่านปิงปิง

หลังจากที่เธอหายไปอย่างลึกลับเป็นเวลาหลายเดือน
ส่งผู้สื่อข่าวสำรวจสำนักงานบริษัทของฟ่านปิงปิง
พบว่าปิดทำการและอยู่ในสภาพร้างผู้คน
ปฏิทินหน้าสุดท้ายที่แขวนอยู่ในบริษัทคือเดือนกรกฎาคม
เดือนเดียวกับที่เธอหายตัวไป
การหายไปของฟ่านปิงปิงไม่มีใครทราบสาเหตุ
แต่ข่าวที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุด
คือเธอถูกทางการจีนควบคุมตัวในความผิดฐานเลี่ยงภาษี
และล่าสุดข่าวลือดังกล่าวชัดเจนแล้วว่าเป็นความจริง
สำนักข่าวซินหัวของจีนรายงานในวันนี้ว่า
ทางการจีนสั่งให้ฟ่านปิงปิงชดใช้และจ่ายค่าปรับ
แปดร้อยแปดสิบสี่ ล้านหยวน หรือเป็นเงินกว่า สี่พัน ล้านบาท
โดยให้รายละเอียดว่าฟานปิงปิงจงใจเลี่ยงภาษี
ราว สามสิบสี่ ล้านบาท จากเงินค่าตัวการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง
Air Strike ที่มีกำหนดฉายปลายเดือนนี้
ขณะเดียวกันยังพบว่าบริษัทของเธอเลี่ยงภาษี
เป็นเงินอีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทด้วย
โดยฟ่านปิงปิงจะต้องจ่ายค่าปรับตามกำหนด
เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีทางอาญา
เนื่องจากเป็นการกระทำผิดครั้งแรก
ซึ่งทันทีที่มีข่าวปรับฟ่านปิงปิงมากถึง สี่พัน ล้านบาท
ก็มีความเคลื่อนไหวจากเครือข่ายสังคมออนไลน์ของเธอทันที
โดยเธอโพสต์ข้อความขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
หลายคนมองตรงกันว่าฟ่านปิงปิงเป็นเพียงนักแสดงคนแรก

ให้กับนักแสดงจีนคนอื่นๆที่เลี่ยงภาษีเช่นกัน
โดยดาราเหล่านี้ใช้เทคนิคที่เรียกว่าสัญญาหยินหยาง
คือการเซ็นสัญญาจ้างงานสองฉบับสำหรับงานเพียงชิ้นเดียว
โดยฉบับหนึ่งจะมีค่าจ้างต่ำกว่าเพื่อใช้ยื่นภาษี
ส่วนอีกฉบับจะเป็นค่าจ้างที่จ่ายจริง
ซึ่งหลังเกิดกรณีของฟ่านปิงปิง
รัฐบาลจีนให้โอกาสนักแสดงคนอื่นๆจัดการภาษีให้ถูกต้องภายในสิ้นปี
มิฉะนั้นอาจตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันหรือเลวร้ายกว่าฟ่านปิงปิง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน